พาคุณผู้ชมไปฟังเพลงกันหน่อยนะคะ จากน้องเบลค่ะ จากน้องเบลอายุ สิบสาม ปี อยู่ที่ จังหวัดพะเยานะ คะ อืมครับ
ร้องเพลงดีมากจริงๆและเป็นเด็กหญิงยอดกตัญญูเพราะว่าการร้องเพลงของเธอนะคะก็ทำให้เธอเนี่ยตระเวนสาย
ประกวดร้องเพลงได้เงินมาเอามาจุนเจือครอบครัว เพราะว่าตอนนี้อยู่กับคุณยาย และมีน้องๆอีกสองคนที่ต้องรับผิดชอบนะคะ

หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน
เนี่ยแก้วเสียงนี่แบบสายคลิกเลยอะ
ลูกคอสิบแปดชั้นน้องร้องเพลงสาว เพชรบุรี ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง อ๋อ

ชื่อจริงเด็กหญิงสุพัชชาอินตะสิน

ไปแข่งประกวดร้องเพลงพอได้เงินมาก็เอามาแบ่ง

เข้าตาคุณครูที่โรงเรียนบ้านจำบอน
ส่งเข้าประกวดร้องเพลงทุกปีเลยนะคะ
ทีมข่าวพูดคุยกับน้องเบลบอกว่า

ตำบลอ่างทองอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว

มีรายได้วันละประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเท่านั้นเอง เธอก็เลยฝึกร้องเพลงมาตั้งแต่ป หนึ่ง นะคะ
ชอบร้องเพลงเพราะว่าเวลาร้องเพลงแล้วมีความสุข
ทางโรงเรียนเห็นทางโรงเรียนได้ยินก็เลยสนับสนุนนะคะ
แล้วก็มีความฝันอยากจะเป็นนักร้องด้วยเพราะหากได้เป็นนักร้องเงินก็จะเยอะ
ส่งตัวเองเรียนได้สูงๆช่วยพี่สาวช่วยน้องชายให้ได้เรียนด้วยนะคะ
นอกจากนี้ยังนำเงินมาสร้างบ้านเพิ่มเติมให้กับคุณยาย
บ้านแบบนี้ค่อยๆสร้างค่อยๆเก็บเงินสะสมไปนะคะ
อยากจะให้ทุกคนได้อยู่ร่วมกันไม่อยากให้ลำบากนะคะ
และความฝันที่สุดในชีวิตนี่ก็คืออยากให้เกิดขึ้น
คืออยากให้พ่อกับแม่กลับมาอยู่ด้วยกัน

เราขออนุญาตขึ้นเลขบัญชีให้คุณผู้ชมที่หน้าจอตอนนี้เลยนะ นะคะ
เพราะว่าน้องเบลก็อยากจะได้รับความช่วยเหลือโดยเฉพาะเงินสร้างบ้าน
เพราะว่าผนังด้านหนึ่งยังไม่มีเลยนะนะคะ
ยายของน้องเบลบอกว่าทำงานหาเลี้ยงหลานสามคนมาตลอด
มีอาชีพรับจ้างได้ก็วันละประมาณสองร้อยบาทนะคะ
ถ้าวันไหนไม่มีใครจ้างก็จะถักผ้า
ซึ่งเป็นรายได้ของการถักผ้าได้ผืนละยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ
ถักได้วันละ สามถึงสี่ ผืนก็จะได้เงินประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ บาท
พอประทังชีวิตให้หลานได้ไปโรงเรียน
ส่วนบ้านที่อยู่เนี่ยนะคะที่ยังสร้างไม่เสร็จคุณพ่อกับคุณแม่ของน้องเบลเป็นคนสร้างไว้ให้
แต่มันยังไม่เสร็จไงคะแล้วก็ต้องไปทำงานต่อที่ต่างจังหวัด
เบลก็เลยต้องอยู่แบบนี้น้องเบลก็เลยใช้วิธีการร้องเพลง
เพื่อที่จะหาเงินมาสร้างบ้านต่อให้กับคุณยาย
คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้กลับบ้านมาอยู่ด้วยกัน
นี่ค่ะน้องเบลเป็นเด็กดีด้วยนะคะแล้วก็คุณยายภูมิใจมาก
แล้วก็อยากจะให้กำลังใจหลานคนนี้ให้มี หนทางที่ดีในการ สู้ชีวิตต่อไป มี อนาคต ต่อไป
ใช่นะคะนี่ธนาคารออมสินเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง

อ่าตามนี้เลยแคปไว้ถ่ายไว้เลยนะฮะ
เอาล่ะน้องไม่ใช่คนรวยนะคะแต่น้องรวยความสามารถใช้น้ำเสียงที่ตัวเองมีเนี่ย
หาเลี้ยงชีพนะคะชื่นชมนะน้องเบล